อยู่ที่ไหนเนี่ยช่วยกันตามหาเด็กชายคนนี้กันให้วุ่นเลย
ชื่อน้องเทียนนะคะอายุสิบสี่ปีคือเรื่องราว
มันเริ่มต้นจากที่คุณแม่เนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าช่วยด้วยตามหาลูกชายนะคะ
โพสต์ของผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่ายุวจิตราวัชระอาภาวันที่สิบหกเมษายนเมื่อวานนี้

ห้าทุ่มใช่ประมาณสักห้าทุ่มนิดนิดอะค่ะ
คือในโพสต์เนี่ยบอกว่าครอบครัวเพิ่งเดินทางมาถึงโตเกียววันที่สิบห้าเมษายน
เข้าเช็คอินที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านกินซ่าตั้งแต่บ่ายสอง
พอตอนดึกมีเหตุเกิดขึ้นคือลูกชายคนโตหายตัวไปไม่ทราบว่าเดินไปไหน
แล้วก็ให้ข้อมูลของน้องมาด้วยนะคะว่าน้องเนี่ยผิวขาวรูปร่างผอม
สูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรหนักสี่สิบสองกิโลกรัม
ก็ฝากให้พลเมืองดีทั้งคนไทยในญี่ปุ่นแล้วก็คนในโซเชียลช่วยตามหาน้องหน่อย
ซึ่งคุณแม่ก็โพสต์ภาพนี้ไว้ ภาพนี้คือให้เห็นหน้าค่าตาว่าน้องหน้าตาแบบนี้
นี่คือคุณแม่นะฮะ ตอนที่โพสต์เนี่ยคือโพสต์ลักษณะตามหาคนหาย ใช่ ตามหา
แต่ตอนนี้น้องประสบเหตุเสียชีวิตนะครับเราก็เลยจำเป็นต้องปิดหน้าเบลอหน้าไว้หน่อย
ตามหลักของกฎหมายนะฮะ อืมทีนี้อีกภาพหนึ่งที่คุณแม่โพสต์ตอนช่วงตามหาลูกเนี่ย
ก็คือภาพสุดท้ายที่กล้องวงจรปิดของโรงแรมจับได้ห้าทุ่มสามสิบห้านาทีนะคะ
น้องเนี่ยใส่ชุดนอนเป็นเสื้อเขียวอ่อนออกเขียวเหลืองอะค่ะ
แล้วก็กางเกงนอนสีเทาใส่รองเท้าแตะสลิปเปอร์ของโรงแรมเนี่ยค่ะ
นี่คือภาพสุดท้ายที่จับน้องได้นะคะว่าน้องเดินออกมาจากห้อง
ที่สำคัญคือน้องไม่มีแจ็คเก็ต ไม่มีเงินไม่มีมือถือ
ไม่มีบัตรโดยสารรถไฟไม่มีอะไรติดตัวเลย
คือไปแต่ตัวเปล่าเนี่ยค่ะมีสลิปเปอร์กางเกงนอนแล้วก็เสื้อนอน
เดินออกไป คุณแม่บอกว่าคุณแม่กับน้องเทียนแล้วก็ครอบครัว
มาถึงญี่ปุ่นตอนบ่ายสอง ใช่ค่ะเช็คอินบ่ายสอง
บ่ายสองวันที่สิบห้านะแล้วลูกเนี่ยหายไป
ห้าทุ่มก็หายไปเลย ห้าทุ่มครึ่งอะไรเนี่ย ค่ะ
เจอภาพวงจรปิด จากกล้อง ใช่ค่ะ ทีนี้ครอบครัวเนี่ย
พักอยู่ที่ชั้นห้าก็เห็นว่าน้องอะภาพสุดท้ายคือน้องเดินออก
ไปที่ลิฟท์ชั้นห้าที่ครอบครัวพักอยู่นี่แหละครับทีนี้ก็เลยมีการประสานโรงแรม
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งแต่คืนนั้นเลยคืนที่สิบห้านั่นแหละ
คุณแม่บอกว่าได้รับการเอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดีมาก ตำรวจเอาสุนัขดมกลิ่นมา
ให้ดมรองเท้าผ้าใบน้องแล้วออกไปตามหาเลย
ครอบครัวก็พยายามติดตามหาตลอดทั้งคืนไม่มีใครได้นอนเลยค่ะ
ก็เป็นห่วงว่าออกไปเดินเล่นกลางดึกจะเกิดเหตุอะไรไม่ดีหรือเปล่า
หลงทางหรือเปล่าจะโดนใครจับไปไหม
หรือจะประสบอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าแต่ล่าสุดนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาของวันนี้ค่ะ คุณแม่น้องเทียนโพสต์เฟซบุ๊กนะคะเนี่ยค่ะ
บอกว่าขอบคุณมากสำหรับความห่วงใยและกำลังใจตอนนี้พบเทียนแล้ว
และน้องได้จากไปอย่างสงบสุขด้วยอุบัติเหตุ ในช่วงเวลานี้ครอบครัวขอใช้เวลาอย่างสงบสุข
ของงดตอบคำถามและการติดต่อใดๆทั้งสิ้น ขอบคุณสำหรับความห่วงใยและกำลังใจสำหรับทุกคนด้วย
ที่คุณแม่โพสต์เนี่ยใช้คำว่าน้องจากไปอย่างสงบสุขด้วยอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด
แต่คุณแม่ไม่ได้บอกว่า ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมากกว่านั้น แต่ก็เป็นว่าคือน้องเสียชีวิตแล้ว
ใช่ค่ะก็คืออาของน้องในทวิตข้อความในทวิตเตอร์นะคะบอกว่า
ตำรวจญี่ปุ่นไปเจอน้องที่โรงพยาบาลตอนตีหนึ่งของวันที่สิบหกมีรายงานมาว่าพบเด็กชายชาวต่างชาติ
ระบุตัวตนไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลก็ไปเจอเขาใช้คำว่าไปเจอร่างของน้องที่โรงพยาบาล
ก็ติดต่อมาให้พ่อแม่เนี่ยไปไปยืนยันแล้วก็ไปดูว่าใช่ไหม ตีหนึ่งของวันที่สิบหกคือมันเข้าวันใหม่
ใช่ค่ะ แต่ถ้าจะนับชั่วโมงก็คือไม่กี่ชั่วโมงหลังจากห้าทุ่มครึ่งของวันที่สิบห้าเนี่ย
ที่เจอน้องที่เนี่ย ภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมตรงหน้าลิฟต์ ภาพสุดท้าย
ใช่ค่ะ อืม แล้วตีหนึ่ง เข้าสู่วันที่สิบหกก็คือกลางดึกคืนนั้นนั่นแหละ ค่ะ
ก็ไปเจอน้องที่โรงพยาบาล อืม ก็ไปเจอน้อง แล้วอย่างที่บอกไปว่าสำหรับสาเหตุการเสียชีวิต
ครอบครัวไม่ได้เปิดเผยข้อมูลอะไรเลยนอกจากข้อความที่ขึ้นในสเตตัสของคุณแม่นะคะ อืม
ซึ่งขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องรอเรื่องของการชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตจากทางเจ้าหน้าที่ที่ญี่ปุ่นก่อน
และสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโตเกียวก็จะดำเนินการตามกระบวนการทางกงสุลออกใบมรณบัตร
แล้วก็ดำเนินการเรื่องร่างของผู้เสียชีวิตตามความประสงค์ของครอบครัว ซึ่งก็ต้องรออย่างที่บอก
ผลการชนะสูตรพลิกศพจากเจ้าหน้าที่ให้ยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตอย่างเป็นทางการซะก่อนนะคะ
ทีนี้เนี่ยด้วยความที่คนช่วยกันแชร์เยอะแล้วพอมารู้ว่าอ้าว
น้องเสียชีวิตแล้วหลายคนก็อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้อง
เพราะว่าหลายคนก็เอาใจช่วยอยากให้คุณแม่เจอน้องแบบที่น้องปลอดภัยนะคะ
แต่ในเมื่อครอบครัวไม่ได้ชี้แจงอะไรมันก็มีหลายคนนะคะ
ที่ เหมือนสันนิษฐานคาดคณีแล้วก็ออกมาให้ข้อมูล
ว่าน้องเนี่ยหลงทางในโรงแรมไปที่ดาดฟ้าพอออกไปแล้วเนี่ยเข้ามาไม่ได้
เพราะว่าประตูมันล็อกจากด้านในถ้าไม่มีคีย์การ์ดมันจะเข้ามาไม่ได้
ก็อาจจะหลงอยู่ตรงนั้นและอากาศก็หนาวมากแจ็คเก็ตก็ไม่มี
ก็เลยอาจจะเป็นอุบัติเหตุที่พลัดตกลงมา
นี่คือโพสต์โพสต์หนึ่งที่คนไปโพสต์เอาไว้เป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่น
ซึ่งคุณแม่ออกมาตอบโพสต์นี้เลยเนี่ยค่ะบอกว่า
รายละเอียดนี้ไม่ตรงกับความจริงไม่ได้ออกจากปากของคุณแม่
ขอความกรุณาหยุดส่งเถอะค่ะนี่เป็นคำขอร้องจากคุณแม่ที่เพิ่งจะเสียลูกชายคนโตไปนะคะ
แล้วก็ยังมีอีกหลายคอมเมนต์เลยที่เข้าไปสันนิษฐานเรื่องราวต่างนานาว่า
น้องเสียชีวิตจากอะไรไอ้อุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดนั้นมันคือเรื่องอะไร

คือผมว่าถ้าคุณแม่เขาพร้อมเมื่อไหร่เขาก็คงจะออกมาบอก มาเล่าเพื่อจะเป็นอุทาหรณ์
หรือว่าจะอะไรยังไงก็แล้วแต่นะแต่ในขณะนี้มัน มันคงไม่ใช่เรื่องที่ เราจะไปคาดเดาต่างนานา
เพราะว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้นมากับ ความรู้สึกของครอบครัวของน้องเทียน
แล้วก็น้องเทียนเองก็คงจะไม่ได้ฟื้นขึ้นมาอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ก็ไม่ไม่อยากให้ไปคาดคั้นถามบางคนก็ไปคาดคั้นถามว่า ทำไมไม่ออกมาชี้แจงว่าน้องเป็นอะไรคือ ใช่ไหม ครับ
ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาของของการให้กำลังใจครอบครัวนี้มากกว่า อืม
ซึ่งนางจิรพันธ์มุกดารัฐรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการโรงเรียนสุราษฎร์ธานี
ให้ข้อมูลมานะว่า น้องเทียนเนี่ยเป็นนักเรียนในโครงการความเป็นเลิศทางการศึกษา
หรือห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
หรือสสวทด้วยแล้วก็อยู่ในโครงการส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์
หรือสอวนด้วยค่ะคือน้องเป็นเด็กเรียนดีไม่ใช่ดีธรรมดา
ผลการเรียนน้องดีเลิศค่ะน้องพูดได้หลายภาษา
เป็นเด็กเรียบร้อยแล้วก็ตั้งใจเรียนมากเป็นที่รักของครูอาจารย์แล้วก็เพื่อนทุกคน
ส่วนที่บ้านน้องก็ทำธุรกิจโรงแรมขนาดใหญ่ที่สุราธานีนะคะ ครับ